เชอรี่แจ๊กกะลีนพลอย

เรือนขวัญบอกเลยว่านาทีนี้ไม่อยากเป็นแล้วผู้ประกาศ

อยากจะไปรับแขกเข้ารีสอร์ท

จะเป็นยังไงไปชมสกูลพิเศษนี้กับคุณเรือนขวัญค่ะ

ใบไม้ก็เยอะ อากาศก็ร้อน

โกยไปไหนเนี่ยเจ้านายไม่เตรียม

โอ้ยนี่อีหนู
เป็นคนงานเนี่ยมีไม้กวาดก็ยังไม่มีที่ตัก

เออพี่เอามาให้หนูใช่ไหม

ขอบคุณมาก เออ แม่ อืม เฮ้ยเอา

ทำไปทำไมดีอะเดี๋ยวรีสอร์ทเขาก็เจ๊งแล้ว

ตรงนู้นอะเขาก็ไล่มาตรงนี้เหมือนกัน

บ้าเหรอ พี่ต๋องสวัสดีค่ะ โอ้อ้าว

เดี๋ยวจะพาไปที่เย็นๆนั่งคุย

มาค่ะพี่ต่องค่ะมาพูดคุยกันดีกว่า
บรรยากาศพี่ที่มันสบายมากเลยนะ

อ่า ด้านหลังมีสระว่ายน้ำด้วยคุณผู้ ชม โอ้ ก็
เหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ว่าคนเขาสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยอย่าเสียงดังพี่ต๋อง
ใช่พ่อแม่มันสอนแต่มันไม่จำเอง

ครับ พี่ป๋องขานิดนึงละกันรีสอร์ทพี่สรุปเลย

เฮ้ยเปิดสิครับ
ค่ะ แต่มัน มันมีปัญหามากมายเหลือเกินพี่ เออ เปิด
เอาแน่นอนเพราะว่าในเรื่องของการก่อสร้างแต่ละอย่าง
ที่เราจะได้มาก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์

โอ้โห และที่สำคัญโดนผู้รับเหมาว่าโกงไปแล้วประมาณสามรอบนะพี่ โอ้โหสามรอบมา

มันก็นึกถึงหน้าลูกอะตอนแรกนะครับ
แล้วก็เราช่วยกันปรึกษากับภรรยา
ผมว่าตอนนั้นขาครึ่งหนึ่งเนี่ยผมผมเข้าไปอยู่ในคุก

ใครที่สร้างไม่ว่าจะเป็นตึกแถวรีสอร์ทบ้านอะไรอย่างนี้
จะมักจะมีปัญหากับผู้รับเหมา
ซึ่งเขามักจะเอาเปรียบสำหรับคนที่ไม่รู้แบบพวกเรา

แต่ปรากฏว่าเราคุยกันรู้เรื่อง
เราตกลงกันด้วย

รวมเป็นเกือบสองล้านนะครับ

ตอนนั้นแบบพูดง่ายคือไปซื้อปืนไว้แล้ว

ภรรยาปุ๊บเขาขอไปดูในสัญญา
ปรากฏว่าสัญญาตัวนี้มันผูกมัดตัวของผู้รับเหมาเอง
เราถึงได้ดึงเงินก้อนที่เราสูญเสียไปเนี่ย

ไสยศาสตร์หรือว่าเขาเรียกมูมูเตลูอะไรอย่างเงี้ย

เขาจะชอบในเรื่องเรื่องมู

แต่ว่าเขาจะเป็นคนปฏิบัติมากกว่าเรา
ทุกวันพระเขาก็จะไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
อย่างปกติเนี่ยสมัยก่อนเราจะเอาข้าว

เขาก็อยากจะกินอิ่มเหมือนเรา
ไปแค่นี้แล้วบางทีบางคนนะ
วันเกิดทีให้ทีหรือทำบุญให้ที
ปีใหม่ไหว้ทีสงการไหว้ที
โอ้โหรอเป็นปีเลยเขาก็หิวเหมือนกัน
พอได้ได้อาจารย์นั้นท่านแนะนำ
ก็เลยเออ มเหสีพี่ก็ไหว้
แล้วก็ข้าวที่เราที่เราทานจานที่เราใส่
เหมือนที่เรากินเลย ให้เต็มที่เลย
แล้วเสร็จแล้วก็ของที่มาเส้นไหว้หมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ย

บริจาคหรือให้ทานไปอิ่มแล้วก็อิ่ม
เหมือนคือว่าเราเราให้เขาทานเยอะ
เขาก็ดึงลูกค้าหรือดึงสิ่งดีให้เรามาเต็มที่
ฝนต๋องชวนชื่นภูวิลล่านะครับ

ส่วนเรื่องผลงานของผมก็มีนะครับติดตามชมเร็วๆนี้นะครับ
ก็สัตว์เสือนะครับไม่ม่วนป่วนรักนะครับ
แล้วก็มือปราบกระทะรั่ว ครับ โอ้
น่าจะในในปีนี้แหละน่าจะ ได้ชมกัน อ่า
ความสุขใกล้กรุงเทพนะมาที่นี่เลย

วันนี้ขอบคุณพี่ต่องมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ

ขอบคุณสองหนุ่มด้านหลังด้วยอ้าว